ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ญาติญาติก็ตามหานะคะล่าสุดเจอตัวแล้วนะคะ
เจ้าตัวอ้างบอกว่าที่หลบหนีไปเนี่ยนะคะเพราะมีคนเนี่ยจะตามมายิงที่บ้าน
เนื่องจากคนที่จะตามมายิงเนี่ยเขากล่าวหาว่าผู้ชายคนนี้
แย่งแฟนของเขานะคะถามว่าอ้าวแล้วรู้เบาะแสได้ยังไงว่า
ผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรค่ะคือเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมช่วงเที่ยงเนี่ย
ญาติญาติเนี่ยก็พยายามออกตามหากันอีกครั้งหนึ่งพยายามโทรหาผู้ชายคนนี้
ชื่อว่าในรุ้งนะคะในรุ้งเนี่ยสุดท้ายแล้วโทรติดต่อเขาได้
พอในรุ้งมาถึงนะคะในรุ้งบอกว่าที่หนีเนี่ยเพราะมีคนตามมาจะยิงตัวเองที่บ้าน
เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าไปแย่งแฟนคนอื่นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เลยตัดสินใจ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านก่อนที่จะเอารถมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ย
จอดที่ป้อมตำรวจสพห้วยไร่จากนั้นก็เดินขึ้นไปในป่าเขาพรึง
โดยไม่มีจุดหมายปลายทางค่ำไหนนอนนั่น
ส่วนของกินก็นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ขนมปังขึ้นไปด้วย
กระทั่งญาติโทรศัพท์ให้ลงมาจากเขาค่ะ

คือเราก็ไปคุยกับญาติของนายรุ้งด้วยนะคะ
บอกว่าในรุ้งไม่มีครอบครัวเนื่องจากว่าพ่อแม่เสียชีวิตไปนานแล้ว
แล้วก็ในรุ้งมีอาการทางประสาทมักจะคิดเองเออเองว่าจะมีคนมาปองร้าย
จะมีคนมาทำร้ายหลังจากนี้นะคะ
ญาติบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการปรึกษาหารือกัน
เพื่อที่จะพานายรุ้งไปรักษาอาการป่วยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะหนีออกจากบ้านอีกค่ะ